หลังจากว่างเว้นการตั้งฉายาให้กับรัฐบาลและรัฐมนตรีมาหกปี
ในช่วงที่ไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
ปีนี้สื่อมวลชนสายธรรมเนียบรัฐบาลกลับมาตั้งฉายาให้กับรัฐบาล
และบรรดารัฐมนตรีรวมทั้งนายกอีกครั้งนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างติดตามจากรายงานครับ
ฉายาที่สื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาล มอบให้กับรัฐบาลผสมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สะท้อนให้เห็นภาพของรัฐบาล
ที่มีลักษณะคล้ายแหล่งค้าอะไหล่มือสอง
ที่มีทั้งข้าราชการและนักการเมืองหน้าเก่า
แม้จะใช้ประโยชน์ได้แต่ยังขาดความน่าเชื่อถือ

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้รับฉายา
อีเหนาเมาหมัดเปรียบเทียบสุภาษิตไทย
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
เพราะนายกรัฐมนตรีมักจะตำหนิ
หรือแสดงความไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
แต่สุดท้ายก็กลับมาทำเสียเอง

เป็นฉายาที่มอบให้กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
เพราะนอกจากจะต้องคอยดูแลน้องรักแล้ว
ยังต้อง entertain พรรคร่วมรัฐบาล

จนทำให้งานด้านความมั่นคงที่ได้รับมอบหมาย
เหลือเพียงเดินสายเปิดงานอีเวนต์ทั่วไปเท่านั้น
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ได้ฉายาชายน้อยประชารัฐ
เจ้าของโปรเจกต์โครงการประชารัฐ
หวังเดินหน้าต่อยอดในรัฐบาลนี้

คล้ายคนง่อยเปรี้ยเสียขาซึ่งแม้แต่เจ้าตัวยังยอมรับ

คือฉายาของนายวิศนุเครืองาม

ใช้ความเป็นกูรูด้านกฎหมาย
เปิดทางตันด้วยช่องว่างทางกฎหมาย
ที่แม้แต่แว่นขยายก็ยังมองไม่เห็น
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ฉายารัฐอิสระ

เฉพาะนโยบายของพักตนเองเป็นหลัก
ไม่สนใจภาพรวมของรัฐบาล
นายอนุทินชาญวีรกูลได้ฉายาสารหนู
สามารถต่อรองคุมกระทรวงใหญ่ไว้ในมือได้
มีนโยบายแบนสามสารพิษที่โดดเด่น
จนเกือบเป็นชนวนความขัดแย้งเกิดขึ้นในรัฐบาล
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ได้ฉายา เทามนัส
แม้คดีความต่างๆจะสิ้นสุดลงแล้ว
แต่ยังทำให้คนกังขาไม่เชื่อมั่นในความโปร่งใส
มาดามแบนเกอร์ ถูกมอบให้กับนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เดินหน้าแบนสามสารพิษอย่างไม่สนหน้าอินหน้าพรหม
แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่สามารถปฏิบัติได้จริง
ส่วนนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีคมนาคม
จากพรรคเดียวกัน ฉายา โอแซ่รื้อ
เพราะเดินหน้ารื้อหลายโครงการที่เป็นปัญหา
ค่าโดยสารรถไฟฟ้า คดีค่าโง่ทางด่วน
แม้แต่ไม้กั้นรถไฟยังถูกรื้อ
วราวุธศิลปอาชา ได้ฉายา สัปเหร่อออนท็อป
เพราะตั้งแต่รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อม เกิดเหตุไม่คาดฝันซ้ำไปซ้ำมา
กับบรรดาสิงสาราสัตว์ที่มีชื่อเสียง
คล้ายทำหน้าที่สัปเหร่อเก็บกวาดทุกเรื่อง
ส่วนวาทะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือ
อย่าเพิ่งเบื่อผมแล้วกัน ยังไงผมก็อยู่อีกนานพอสมควร
เป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่กล่าวระหว่างให้โอวาทกับเจ้าหน้าที่
และนักกีฬาทีมชาติไทยที่เดินทางร่วมแข่งขันกีฬาซีเกม
ที่ทำเนียบรัฐบาล สื่อนัยยะให้รู้ว่า
ทำอย่างไรก็ยังอยู่ได้อีกนาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน